นักธุรกิจค้าไม้ชาวจีนใช่ไหมคะ
ที่มีคนไปเจอก็คือนอนคว่ำหน้าแล้วเลือดนี่อาบห้องน้ำเลย
ปรากฏว่าร่างเนี่ยถูกแทงพลุนไปยี่สิบกว่าแผล
มีวงจรปิดบอกว่าเขาขับรถเข้ามาที่รีสอร์ทแห่งนี้
กระเป๋าสตางค์พาสปอร์ตบัตรเบิดรถยนต์เขายังหายเลยสำหรับคนตายอะ
นี่พอเข้ามาแล้วก็ออกมาซื้อเบียร์อยู่รอบนึง
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นศพเลยค่ะ
พอเขาเข้าไปเนี่ยอันนี้ทุ่มทุ่มกว่านะที่มาซื้อเบียร์ใช่ไหม อ่า วันที่สิบห้า
แล้วพอเข้าไปในห้องเนี่ยตอนตีสองตีสองกว่าเนี่ยซึ่งมันจะเข้าสู่วันที่สิบหกแล้ว
จะมีรถเก่งสีขาวขับออกไป

ใช่แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าใครออกไปอะไรยังไง ใช่
จนกระทั่งเมื่อวานตอนเที่ยงคนตายถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องน้ำ
คือแม่บ้านไปแม่บ้านไปเรียกใช่แม่บ้านบอกเอ๊ะทำไมยังไม่เช็คเอาท์หรือจะต่อเวลาหรือยังไง
เขามาเปิดเช่าแบบค้างคืนค่ะเจอศพ
ใช่ค่ะ ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วมีสามคนพี่อุ๋ย อุ้ย
เด็กทั้งนั้นเลยอายุสิบเจ็ด สิบเจ็ดคือผู้หญิงที่พามาด้วย
ผู้ชายสองคนนี้คนหนึ่งอายุ๑๙อีกคนอายุ๒๒
คนซ้ายคืออิดคนขวาคือเจคนซ้ายเนี่ยสิบเก้าคนขวาคือเจที่อายุยี่สิบสองและเจคือมือแทง เรื่อง
เขาก็ไปเปิดรีสอร์ทที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง ไปพร้อมกับผู้หญิงนี่นี่คือผู้ตายนะไปพร้อมกับผู้หญิงวัยรุ่น
สิบเจ็ดปีไปตามจับได้ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ของกลางนี่คือคาหนังคาเขาเลยเพราะว่ารถของคนตายอยู่กับสามคนนี้
มุดบัญชีธนาคารสิบเอ็ดเล่มก็อยู่บัตรเอทีเอ็มบัตรเครดิต
เงินสดหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วก็มีดพกที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ครบทุกอย่าง เจเล่าบอกว่า ผู้ตายเนี่ย
ติดต่อขอซื้อบริการเพื่อนสาวของเขาเพื่อนสาววัยสิบเจ็ดนะคะ
ครับ ติดต่อขอซื้อบริการเพื่อนสาวมาไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ครั้งที่สามแล้วจนกระทั่งตีหนึ่งสิบหกพฤษภาคม
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดคือหลังจากที่ผู้ตายออกมาซื้อเบียร์แล้วกลับเข้าไป
เขาไม่ยอมจ่ายเงินทำร้ายร่างกายเราด้วย
นี่อุตส่าห์เอายานอนหลับผสมเบียร์ให้กินเขาก็ไม่หลับสักที
มาช่วยเราหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมน่าตกใจมาก
เด็กอายุยี่สิบสองปีถามเพื่อนสาวกลับไปว่า

ส่วนอิตให้จอดรถรออยู่ข้างนอก
พอเข้าไปในห้องพักได้สบโอกาส

เขาก็ฉวยโอกาสตอนที่ผู้ตายหันหลังอะค่ะ

หลังจากนั้นกระหน่ำแทงตามลำตัวไปอีกยี่สิบแผล
แล้วขโมยทรัพย์สินขับรถคนตายหนีไปค่ะ
ที่คอแล้วที่ตัวที่ไหน ที่คอแล้วก็ที่ชายโครง ทั้งหมดประมาณเกือบยี่สิบ
ไม่รู้ประมาณประมาณนั้น เคยแทงคนแทง
คนตายอะแล้วไงถึงรู้ว่าต้องแทงยังไง
เราฆ่าผู้ตายตอนกี่โมง ตอนประมาณตี

ผู้ต้องหาสามคนนี้เป็นชาวจังหวัดสตูนนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงเคยขายบริการ

แต่ละครั้งก็ได้เงินหลักหมื่นนะคะ

เจกับอิตก็เป็นคนขับกระบะจากอำเภอละงู
มาส่งผู้หญิงเพื่อให้มาขายบริการอืม
กล้องวงจรปิดของรีสอร์ทก็จะจับภาพ
กับอิดมาเปิดห้องพักอยู่ที่รีสอร์ทเดียวกัน
วันที่สิบห้าพฤษภาคมตอนสามทุ่ม

ตีหนึ่งครึ่ง วงจรปิดตีหนึ่งครึ่งจะเห็นเจมือแทงเนี่ย
มาเช็คเอาท์แต่ไม่ได้ไปไหนนะ

แล้วตีสองจะเห็นว่าเจปีนหน้าต่างไปก่อเหตุในห้องค่ะ
พอนี่นี่ตอนนี้เจมาเช็คเอาท์แหละ

ทั้งหมดก็ขับกระบะที่ขับมาตอนแรก

ดูไล่วงจรปิดไปตามเส้นทางเนี่ย

หลังจากนั้นก็เอากระบะไปเก็บไว้ที่บ้านพัก
แล้วสามคนก็ขึ้นรถของผู้ตาย

นี่คือกล้ามากนะใช้รถผู้ตายออกไปเลยอะ
ระยะทางคือเกือบสองร้อยกิโลเมตรนะคะ
ใช้เวลาเดินทางกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ

ถนนสาคอนมงคลที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ

มาถึงรีสอร์ทตอนหกโมงเช้า
ก่อนที่จะขนข้าวของเข้าไปเปิดห้องพัก

แสดงว่ามามาก่อนใช่ไหม ใช่

แล้วขับรถเขาขโมยกระเป๋าสตางค์
แล้วมาเปิดห้องพักที่สงขลา

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ไม่ได้พามาด้วยเพราะว่าอายุสิบเจ็ดปียังเป็นเยาวชน
คือถ้าจะต้องมาสอบปากคำอะไรใด
ก็ต้องมีสหวิชาชีพร่วมด้วย
พอพาเจกับอิตไปที่ห้องพักในรีสอร์ท
ที่ใช้หลบซ่อนตัวเองหลังก่อเหตุนะคะ
นี่พามาให้ดูเลยว่าตรงไหนยังไงบ้าง
หลังจากนั้นก็ไปที่จอดรถเก่งหน้ารีสอร์ท
ซึ่งเจกับอิตก็ยอมรับว่า

ไล่ตระเวนกดเงินตามตู้ริมถนนกาญจนวนิช
โดยใช้รหัสที่เขียนเอาไว้หลังบัตร
พอกดเงินเสร็จก็พากันขับรถวกกลับไป

และวางแผนจะหนีไปกบดันต่อที่ชุมพร

ที่ว่าผู้ตายเขาไม่ยอมจ่ายเงิน
เลยโทรตามพวกมาเพื่อนกันเลย
คือคุณจะวางแผนล่วงหน้าหรือเปล่าใช่ไหม
คือหลายคนบอกว่ามันแปลกตั้งแต่
เพื่อนขับมาส่งแล้วมาจอดเปิดห้องพักข้าง

แล้วเป็นคนที่ก็เคยซื้อบริการมาแล้วด้วยนะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เคยอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน

เพราะตอนนี้เขาก็มีทรัพย์สินเขาก็มีเงินทอง
เขาจะเขาจะเบี้ยวเงินเขาจะไม่จ่ายเงินเหรอ
ตอนนี้ก็คุมตัวทุกคนไปดำเนินคดีต่อที่จังหวัดตรังแล้วนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ